ในการเสวนาโทษประหารชีวิตลดการทำผิดหรือควรคิดใหม่
จัดขึ้นโดยคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ
เชื่อว่าโทษประหารชีวิตไม่ได้ทำให้อาชญากรรมลดลง
พร้อมกับเสนอให้รัฐทำความเข้าใจกับประชาชน
นายวัดติงสมิทประธานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนเปิดเผยนะครับว่า
สังคมไทยยังมีความสับสนในเรื่องนี้
มีทั้งผู้ที่สนับสนุนและก็คัดค้าน
เมื่อมีคดีสะเทือนขวัญเกิดขึ้นก็จะถกเถียงกัน
ยกเลิกโทษประหารชีวิตจึงอยู่ที่กระแสสังคม
ที่ผ่านมากระทรวงยุติธรรมได้แถลงลดระดับการใช้โทษประหารชีวิต

และคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนก็ได้รายงานว่า
ควรยกเลิกโดยดำเนินการอย่างค่อยเป็นค่อยไป
ขณะที่นายวีรพงศ์รามางกูลอดีตรองนายกรัฐมนตรีระบุว่า
มุ่งหมายของโทษประหารมีอยู่ สาม ข้อ
คือเพื่อแก้แค้นเพื่อให้คนกลัวจะได้ไม่กระทำผิด
และสุดท้ายเป็นฆาตกรเยี่ยมโหดโหดเยี่ยม
ประหารเสียได้ก็จะได้ไม่กลับมากระทำผิดซ้ำอีก
โดยทั้งสามวัตถุประสงค์มีงานวิจัยยืนยันนะครับว่า
ไม่สามารถทำให้คนกลัวแล้วไม่ทำผิด
กำจัดคนทำผิดออกไปจากสังคมยังไม่ถูกต้อง
ตามหลักสิทธิมนุษยชนและหลักศาสนา
ส่วนตัวเป็นนักเศรษฐศาสตร์คิดว่าโทษประหารไม่มีความหมายอะไรทางเศรษฐกิจ
เพราะว่าไม่ได้ทำให้อาชญากรรมลดลง
แต่ว่าเป็นการสูญเสียทรัพยากรมนุษย์อย่างมหัน
ซึ่งไทยควรยกเลิกโทษประหารชีวิต
โดยการทำความเข้าใจปรับทัศนคติของประชาชน
หากยังมีเรื่องของการแก้แค้นไม่เชื่อกระบวนการยุติธรรม
ไม่เชื่อเรื่องการสั่งสอนเปลี่ยนนิสัยได้

ซึ่งก็เป็นหน้าที่ของรัฐที่จะทำอย่างไรให้เปลี่ยนแปลงตรงนี้ได้ครับ